เวลาอ่านแล้วหรือคลิปอะไรต่าง
ก็ต้องดูในหลากหลายแง่มุมนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ดีที่บ้านเขา
เขาก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละนอนอยู่ไม่มีอะไร
กลายเป็นว่ามีผู้ชายชายชะกัน ยี่สิบถึงสามสิบ คน
มากันที่หน้าบ้านมาเรียกแล้วบอกว่าขอเข้าไปตรวจค้นแล้วมีหมายจะมาจับพ่อเขา
แล้วเขาบอกพ่อเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ประมาณสองเดือนแล้วและไม่มีใครอยู่มีแต่เขาอยู่คนเดียวครับ
แล้วปรากฏว่าเขาบอกว่าชายฉกรรจ์กลุ่มนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจตัดโซ่กุญแจบ้านเขาแล้วเข้าไปค้น
โชว์หมายค้นแบบแวบๆแล้วเขาอ่านไม่ทันแต่ลักษณะเหมือนมีการขีดค่าอะไรบางอย่างครับ
เจ้าตัวบอกพยายามโทรหาย่าย่าบอกอย่าเปิดประตูรอย่ากลับไปก่อน
น้องคนนี้ที่โพสต์ขอความเป็นธรรมบอกว่า ไม่ทันได้รอย่ากลับมา เขาบุกเข้าไปเลย ครับ
แต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะต้องฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเช่นเดียวกันนะคะ
โดยเรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยเพราะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ
เขาโพสต์ข้อความระบุเอาไว้แบบนี้ว่าขอความเห็นใจให้ช่วยตรวจสอบชายประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน
แต่งกายชุดตำรวจและนอกเครื่องแบบ บุกรุกมาที่บ้าน ตัดกุญแจ หรือค้นทรัพย์สินจนได้รับความเสียหายและยังถูกข่มขู่

ทีนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราค่ะเลยเดินทางไปไปดูที่นี่ไปบ้านหลังนี้กันหน่อย
ไปเจอกับในเอนามสมมุตินะคะอายุสิบหกปีค่ะ
น้องเอพาไปดูหน้าประตูรั้วที่บอกว่ากลุ่มชายเหล่านี้ที่บอกเป็น
ตำรวจมาตัดกุญแจบ้านและเข้าไปค้นบ้านในวันนั้นน่ะ
ที่น้องเอบอกเล่าแบบนี้นะคะให้คุณจ๋าฟังว่า

ผมนี่ตกใจเลยนะเฮ้ย ยี่สิบถึงสามสิบ คนแล้วบอกให้เอเนี่ยเปิดประตูบอกด้วยว่ามีหมายค้นมีหมายจับจะมาจับพ่อของเอ
เองงเอบอกพ่อไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้มาเป็นเดือนแล้วนะเลยโทรหาย่า
ตอนนั้นย่าออกไปข้างนอกย่าบอกเอาอย่างนี้เอเออย่าเปิดประตู
ครับ เดี๋ยวให้ย่ากลับไปก่อน ตัวเขาเองก็เลยหันไปบอกกับกลุ่มชายฉกรรจ์ที่บอกว่าเป็นตำรวจนั้นว่า
รอก่อนรอย่ามาผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีสุดท้ายกลุ่มนี้ที่เขาบอกว่าเป็นตำรวจไม่รอแล้วตัดกุญแจเข้ามาค้นทุกห้องในบ้าน
มีอาวุธติดมาด้วย แล้วเจ้าตัวบอกแบบนี้น้องเอบอกนะ
สังเกตหมายค้นเห็นมันมีรอยขีดค่าผมก็ไม่รู้หรอกนะ
มันเป็นหมายค้นจริงหรือเปล่าและถ้าเกิดตำรวจเนี่ยเป็นตำรวจจริงๆทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
ผมก็ขอโทษเพราะผมเองก็รู้เท่าไม่ถึงการลองฟังเสียงน้องเอเล่าค่ะ
ตอนนั้นคุณย่ากลับมาบ้านไหมยังไม่กลับครับตำรวจกลับเสร็จเขาค่อยกลับครับ
เรื่องพ่อเขาบอกว่าพ่อหนีศาลครับ ครับผม เราเองแปลกใจไหมว่าทำไมถึงมามาตามตอนนี้
ลกใจครับผมก็ยังงงอยู่เลยผมเลยโพสต์ถามอยากให้จบครับผมเหนื่อยครับ
เดี๋ยวคนนู้นคนนี้มาตามครับอันตรายเพราะบ้านก็มีกันอยู่สามคนมันอันตรายครับ
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ฟังถังฟังฟังทางฝั่งน้องเอละ ครับ
เราต้องฟังทางทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้าง พันตำรวจโทภูมินทร์ คิสาลังค่ะ เออ
เป็นหัวหน้าชุดจับกลุ่มนี่แหละในวันดังกล่าวด้วย
สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาตลิ่งชัน
ในความผิดฐานปล้นทรัพย์ กันโชคทรัพย์ทำให้เสียทรัพย์
พรบออาวุธปืนและยังมีความผิดต่อร่างกาย
ยังเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลแขวงนนทบุรี
ในความผิดฐานยักยอกด้วยเรียกได้ว่าเพียบเลยอะค่ะหมายนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเล่าแบบนี้วันนั้นเรื่องของการที่ต้องตัดกุญแจเข้าไปตรวจค้นเพราะอะไร
เพราะเวลาของหมายค้นมันจะหมดในเวลา สิบห้านาฬิกาคุณคิง
และตำรวจชี้แจงว่ายืนรอญาติแล้วแต่ไม่มีใครมา
เลยต้องเข้าไปบุกค้นแบบนั้นยืนยันตำรวจบอกนะคะว่า
ท่านบอกทุกอย่างทำตามขั้นตอนของกฎหมายและไม่ได้มีการข่มขู่อะไรใดๆ
ไม่มีการนำทรัพย์สินใดๆออกมาด้วย จากการตรวจค้นเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าภายหลังตรวจค้นได้ประมาณ สองสาม วัน ผู้ต้องหามีการติดต่อมา
อันนี้คือกุญแจนะที่บอกว่าถูกตัดออก ใช่ไหมอ่า ครับ
อันนี้เป็นไลน์คุณผู้ชมคะสิ่งที่นะทางด้านท่านสารวัตรกำลังจะบอกก็คือ
พอไปค้นได้หลังจากวันที่ไปค้นเนี่ยสองสามวันปุ๊บ
ปรากฏมีแชทไลน์นี้ขึ้นมาผู้ต้องหาติดต่อมาค่ะ
เป็นลักษณะของการต่อรองอย่าตามจับกลุ่มผมอีกเลย
ขออย่ามาตามจับกุมเป็นเวลาหนึ่งปีได้ไหม
ขอเวลาหาเงินให้ผมได้เคลียร์คดีก่อน
แล้วเดี๋ยวผมมามอบตัวเอง
ทางท่านสารวัตรท่านบอกว่าท่านก็ตอบไปว่าทำไม่ได้
จากนั้นตัวผู้ต้องหาบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะเอาเรื่องราวเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลนะ
จนสุดท้ายเนี่ยท่านบอกเลยมันก็เลยมีโพสต์นี้มาปรากฏอย่างที่เห็น
ลองฟังเสียงท่านชี้แจงค่ะ ไม่ได้หรอกเจอก็ต้องจับ พอพอพี่พูดอย่างนี้ปุ๊บเขาก็บอกว่า งั้นก็ต่างคนต่างทำหน้าที่กันไป
คือเขาจะเอาโพสต์เนี่ยไปแชร์เอาคลิปที่พี่เข้าไปค้นภาพอะไรอย่างเงี้ยไปแชร์ประมาณนี้นะประมาณนี้ที่พี่เข้าใจแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้คุยว่าจะเอาเรื่องอะไรแต่เขาว่าอ่าเดี๋ยวให้ให้ ให้สังคมโซเชียลเนี่ย
ผมก็อยากให้เวลาตรวจค้นหรืออะไรอย่างนี้

ถ้าไปหาคนก็ไม่เจอคนเขาก็กลับ
ถ้าไปหาสิ่งของไม่เจอสิ่งของเขาก็กลับแค่นั้นเอง
นี่ก็เป็นคำชี้แจงจากทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ท่านพันตำรวจโทภูมินยังยืนยันแบบนี้นะคะ
ว่าทุกอย่างปฏิบัติตามขั้นตอนเลยตามกฎหมาย
ตอนนี้กำลังมีการปรึกษาผู้บังคับบัญชาว่าจะดำเนินการอย่างไรดี
เพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันทำให้เกิดความเสียหาย
ต่อภาพลักษณ์และองค์กรของตำรวจ
ถ้าไม่มีความผิดตำรวจที่ไหนจะไปบุกค้นบ้านประชาชน